คุณผู้ชมค่ะมากันที่ภาพยนตร์ไทยในบ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะ
หลังจากที่ถูกสถานการณ์โควิดสิบเก้าเล่นงานไป
ทำให้หนังหลายเรื่องเนี่ยต้องหยุดชะงักนะคะ
รวมไปถึงภาพยนตร์ของพี่เอกชัยศรีวิชัยค่ะ
มนรักดอกผักบุ้งเลิกคุยทั้งอำเภอ
ตอนนี้ก็เลยขอดันหนังเรื่องนี้เข้าฉาย

ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
เพราะทางโรงภาพยนตร์เนี่ยเขาขยายเวลาให้ฉายยาวขึ้น
และพี่เอกชัยก็บอกว่ามั่นใจในมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า

ส่วนเจ๊งไม่เจ๊งเนี่ยเขาบอกว่าไม่ว่านะ
ขอชวนคนไทยออกมาดูหนังไทยกันเยอะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ

แต่ว่าถ้าเรามาดูบริบทรอบข้างแล้ว

แล้วก็สองก็ได้ลากเวลายาว

ที่นี่ได้รับการดูแลแบบอย่างดีที่สุด
คือผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ปล่อยครับยี่สิบห้านี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ขอบคุณมากๆครับ ส่วนสองสาวเจนนี่ลิลลี่ที่พี่เอกชัยดันเป็นนางเอกนะคะก็เชื่อมั่นว่าไม่มีทางดังแล้วหยิ่ง
นอนแต่ ตอนนี้ที่มีกระแสข่าวดราม่าเยอะก็เตือนอยู่เหมือนกันนะคะว่าเว้นๆไปบ้างอย่า ไปอ่านหมดส่วนเรื่องบ้านเรื่องรถที่เจนนี่ลิลลี่ซื้อมาแล้วคนมองว่าอวด อืมค่ะ
เขาขยันที่จะมีโน่นมีนี่อยู่ตลอดเวลา

เรื่องดราม่าก็เบาลงหน่อย
เพราะว่าน้องเองเนี่ยจริงถ้าจะมองไปในทางบวกนะ
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของเด็กยุคใหม่
ขยันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองให้มองแบบนี้ดีกว่า